มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้า
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีแล้วถูกทำร้ายร่างกายแบบไม่น่าเชื่อ
นะครับกล้องวงจรปิดในวัดก็จับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับคนก็อยู่เยอะแยะพระก็เห็นนะครับ
มีคนโพสต์ในเฟซบุ๊กเอาไว้นะครับหญิงวัยหกสิบสี่ปีถูกทำร้ายร่างกายในวัดที่ฉะเชิงเซา
จนล้มกระแทกพื้นบาดเจ็บหนักหน้าบวมช้ำข้อมือข้างซ้ายก็หัก
ต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันอะไรมาก่อน
ลูกสาวที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า แม่เนี่ยนะทำงานให้กับวัดนะครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุก็คือสิบสองมิถุนายนเมื่อวานนี้
วัดจัดงานศพชายในคลิปเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะมาร่วมงาน
แล้วมีปัญหากับทางวัดเรื่องแผงกั้นที่จอดรถ
แม่ก็ทำงานให้กับวัดก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ
มาคุยกับพระเรื่องความเรียบร้อยของงานพระก็เล่าเรื่องที่มีปัญหากับคนที่มางานให้ฟัง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุแม่ก็ถามคนในงาน
ก็ถามแหละอยากจะรู้ว่าเออแผงกั้นรถมีปัญหาอะไรไหม
จังหวะนั้นชายคนนี้ได้ยินนะฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เดินมาถามทำไมมีปัญหาแล้วจะอะไร
แม่บอกว่านี่ไม่ได้คุยกับคุณนะ ชายคนนั้นทำร้ายแม่เลยครับ
หน้าบวมช้ำข้อมือข้างซ้ายหัก ต้องเข้าผ่าตัดนะครับ
หลังเกิดเหตุ ก็เจรจากับคู่กรณีนะครับ
เจรจากันที่โรงพัก แต่ว่าวันนั้นน่ะ

เพราะว่าต้องรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาล
แต่เบื้องต้นตอนนี้จ่ายค่ารักษาแม่ไปแล้วเก้าหมื่นบาท
แต่คู่กรณีที่คุยกันท่าทางจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เกรงว่าจะไม่คืบหน้าก็เลยต้องโพสต์ขอความเป็นธรรมนะครับ
บอกว่าโอ้โหนี่ในนามของวัดเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ย
มีหน้าที่ดูแลวัดอย่างถูกต้อง
แล้วคนที่ดูแลวัดถูกทำร้ายก็เป็นผู้หญิงสูงอายุกว่าหกสิบปี
กลับมีคนหัวร้อนมาทำร้ายจนบาดเจ็บขนาดนี้
ขอประนามคนที่ก่อเหตุนะครับ
วัดแห่งนี้นะครับคือวัดปิตุลาธิราชรังสริต
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้านะฮะชาวบ้านเรียกว่าวัดเมืองนะครับ
คือลูกสาวของคนที่ถูกทำร้าย
เดี๋ยวฟังนะครับที่เธอเล่าให้ฟังนะครับ
ทางคนที่จะก่อเหตุเขาก็มาโวยวายตอนห้าโมงกว่า
ก็มาโวยวายว่าทำไมไม่เอาแผงออกมากั้นเกะกะ อื
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจผิดหรือยังไงแต่เขาโวยวายกับคนงานแล้วก็โวยวายกับพระ แม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้อะไรเลย ครับ
เขาก็หันไปไปหาคนงานพอแม่หันข้างไปเขาก็ต่อยพอดี
ส่วนนางนงครานที่ถูกผู้ชายในคลิปทำร้ายนะครับ
ก็พอที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังได้นะครับนี่ฮะ
โอ้โหคุณยายหน้าตาบวมปูดเลย บอกว่ายืนยันว่า ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าชายคนนั้นเลยนะ
เข้าไปพูดกับคนงานคนอื่นว่าให้เอาแผงกั้นออก
ไม่รู้ผู้ชายคนนี้ไปฟังอะไรยังไงเข้านะครับ
เดินตรงปี่เข้ามาทำร้ายร่างกายเลย
ตอนที่ถูกต่อยลง ยังรู้ตัวนะแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนเพราะอะไร อ๋อที่ล้มไปน่ะยังรู้ตัว ไม่ได้สลบ
ไม่ได้นั่นหรอกแต่ก็ยังงงว่าเรื่องอะไร
เพราะเราไม่ได้พูดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
เราก็ตะโกนเรียกคนงาน จะสั่งงานเขาต่อ
ก็จะคุยกันจะถามไปก่อนว่ามีปัญหาอะไรกันเหรอ
เรื่องแผงน่ะไม่ได้เก็บให้เขาเลย
แล้วเขาก็ตะโกนว่าแล้วจะเอายังไง

เราไม่ได้พูดด้วยนะ ก็เดินเดินมาเลย แล้วเราก็ไม่ได้มองเลยนะว่าเขาปีเขามาถึง เราได้ยิน
ใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ยก็พัวแหละ
จากที่หงุดหงิดอยู่เรื่องว่ามีแผงกั้นรถอย่างนี้
นี่คุณยายจะให้เอาออกยังถูกทำร้ายนะครับ
พระครูปีชาท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์หรือว่าวัดเมืองนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชายในคลิปเนี่ยงุดหงิด
ต่อว่าพระกับคนงานที่วัดว่าไม่ยอมอำนวยความสะดวกให้
โดยเฉพาะเรื่องแผงกั้นที่มันขวางอยู่ขวางที่จอดรถอยู่
เมื่อเห็นท่าว่าไม่ดีพระก็ไปช่วยคนงานยกแผงกั้นให้นะ
กะว่าเรื่องจะได้จบแต่ชายคนนี้ก็ใจร้อนฮะ
เข้ามารื้อแผงเองนะครับ แบบ ดูแบบหงุดหงิดมากอะ
แล้วระหว่างนั้นคุณยายนงครานเดินมาพอดีครับ
พอคุณยายถามเข้าทักเข้าถูกทำร้ายเลย
มาจัดงานที่วัดทำไมวัดไม่อำนวยความสะดวก ซึ่งอาตมา
ตอนนั้นก็ถามเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้ยมคิดว่าไม่อำนวยความสะดวก
ก็ทราบมาจากเรื่องของแผงที่กั้นประมาณ ห้าหก อัน
เราก็มองดูว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ก็เลย ชวนพระมายกเองก็ได้
นะไม่ต้องรอคนงานเขาออกมาถึงก็ทราบจากคนงานว่า
เขาลื้อแผงโยนแผงแล้วมันเสียหาย
ก็บอกคนงานว่าไม่เป็นไรเขากำลังอารมณ์ไม่ปกติอยู่
เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องแผงที่เสียหาย
คือปกติแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราจะต้องบอกว่าต้องฟังทางผู้ชายคนนี้ด้วย
ว่าเขาจะว่ายังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ฟังจากพระแล้วเนี่ยไม่ต้องฟังแล้วล่ะนะพระท่านคงไม่ไม่โกหกอะนะฮะ
ส่วนเรื่องคดีความทางลูกสาวของคนเจ็บแจ้งความไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเศร้านะครับ
แต่ชายคนก่อเหตุยังไม่มาเยี่ยมเลยยังไม่มาแสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลย
ก็ไม่น่าจะมีข้ออ้างอะไรที่ฟังขึ้นนะคะอยู่ดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงสูงอายุแบบนี้
ใช่ ยังไงก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดีไม่มีสิทธิ์แก้ตัวแล้วล่ะนะคะ